สวัสดีครับ ข้าวใส่ไข่ สวัสดีค่ะ เบาเชียว
จะจะถอดหรือไม่ถอด อะไรคุณเอาไงไม่คุณคุณคุณคุณใส่ไปคุณก็ถอดสิ
ของคนผมก็ถ่ายไว้ก่อน แล้วแต่เขาบอกกันว่าใครอยากใส่ก็ใส่ อืม
ไหนวะ เนี่ยสดใหม่ให้ยกคนเดียวเลยมิ้น อ่าค่ะสดใหม่ให้เยอะข่าวใส่ไข่
ทำไมอะเหงาจังเลยอะ แป้งหรือเปล่า แป้ง เห็นไหม โควิดไหลออกมาเปล่าวะ
อีบ้า ฉันน่ะเป็นผู้ไปฉันเป็นผู้ปลอดภัย ครบกันหมดไปยัง
แกเนี่ยเป็นฉันสองคนเป็นผู้ปลอดภัยทำไมแกเนี่ยเป็นผู้ไม่ปลอดภัย
ไปแล้วเหรอ อุ้ย ครบกันหมดแล้วยังเนี่ยมาเนี่ย ใช่ค่ะ
ครบกำหนดหรือยัง ครบสิบกว่าแล้วสิบเอ็ดวันแล้วเนี่ย

เดี๋ยวน้ำลายจะออกมาครับทางนู้นครับ
อันนี้ไม่ใช่กลัวนะเมื่อวานเขาถอดหน้ากาก
ถอดหน้ากาก เนี่ยอย่าไปสารแล้วเนี่ยเนี่ยไปสารแล้วเนี่ยอะไรกับขนหน้าอกนาง ขนหน้าอกนางเยอะ จริงเหรอ

พี่มดลุกดิพี่มดลุกดิพี่มดลุกเลย
หนุ่มมาอยู่ตรงกลาง พิธีกรก็บอกเวลาพี่หนุ่มนั่งตรงนี้แล้วมันคึกแล้วผีบ้าไม่ค่อยเข้า อยู่นั่นอยู่นั่นดีครับ

มาบอกฉันไม่รู้ว่าเนี่ยพี่หนุ่มเวลานั่งตรงกลางแล้วดูเออดูคึกดีเนาะ อืม

มันก็ ทำหน้าที่แทน

นายกบอกว่านายกบอกว่าเดี๋ยวสิบเจ็ดเนี้ย

นายกรัฐบาลบอกว่ายินดีพร้อมทำทุกอย่างเพื่อประชาชน

เพราะว่าต้องคำนึงถึงคำนึงถึง
สุขภาพของประชาชนให้มากที่สุด
ว่าตอนนี้ถอดมันจะปลอดภัยหรือว่าไม่ปลอดภัย
เขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะปรับมาตรการให้สอดคล้องกับสถานการณ์
อันนี้เปิดเผยโดยโฆษกสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ
ซึ่งสิบเจ็ดมิถุนายนนี้ถ้ามีความคิดเห็นอะไรยังไงออกมา
เขาก็บอกว่ายินดีพร้อมที่จะทำตามความต้องการของของประชาชนด้วย
แล้วก็ความเหมาะสมที่ผู้เชี่ยวชาญบอกด้วยนะคะ

ว่าสรุปเนี่ย เราจะสามารถถอดหน้ากากอนามัยในที่สาธารณะได้หรือยังนะคะ นี่คุณไปไหนมา เพื่อนตกอีหนุ่มมึงอย่า
งนะอีผีเดี๋ยวหลังจากหลังฉันจะไม่เล่าอะไรให้เธอฟังแล้ว ไม่ไม่ผมอยากรู้

ส่งมาให้ฉันดู อืม ไม่เอากูอ่านข่าวดีกว่าไม่ต่อไปที่ฉันไม่ อ๋อ ส่ง อ่านต่อลูกขอโทษค่ะ ทำไม
ไม่ดูก่อนกี่ขีด

แต่เสียดายเงินถ้าไม่มาจัดรายการแล้วสองขีด

เมื่อวานเราเจอกันแล้วหนูตรวจแล้ววันนี้ไม่ติด
เอ๊ะหนุ่มทำไม ไม่ใช่ อีกสามวันไง พี่หนุ่ม รอ
อีกสามวัน แต่สามวันจริง

ขอบอกเรื่องวัคซีนนิดนึงเผื่อตอนนี้หลายคนถามมาว่าเอ๊ะ
ตกลงวัคซีนเข็มกระตุ้นยังจำเป็นอยู่ไหม
แอสตราอีกสองเข็มเป็นสี่เข็มพอหรือยังอะไรยังไง

ทางคุณหมอโอภาษย์การกวินพลอธิบดีกรมควบคุมโรค
บอกว่าคนไทยอย่างน้อยเนี่ยต้องฉีดวัคซีนอย่างน้อย

อย่างน้อยสุดคือสามเข็มแต่ถ้าเป็นไปได้ก็คืออยากจะให้
ตอนนี้ใครที่ฉีดเข็ม๓ไปแล้วก็อยากให้กระตุ้นเข็ม๔
เขาบอกว่าหลังจากที่คนฉีดกระตุ้นเข็มสามไปแล้วเนี่ยนะคะ
ระยะสี่เดือนก็ฉีดเข็มสี่ได้เลย
หรือจะฉีดทุกสี่เดือนก็ได้

แต่ว่าในอนาคตเขามองว่ามันอาจจะไปคล้ายกับไข้หวัดใหญ่
คืออาจจะต้องมีการฉีดปีละครั้ง

เพราะว่าไม่ว่าฉีดสูตรอะไรก็ตามประมาณสัก สามถึงสี่ เดือนภูมิเราจะลด

ใครที่กระตุ้นเข็มสามแล้วมันเกินสามเดือนสี่เดือนแล้วเนี่ย
เป็นการเสริมภูมิคุ้มกันโรค

ถ้าอยากฉีดก็ฉีดได้ทุกสี่เดือน

เพราะว่าก็ต้องยอมรับว่าโควิดเข้ามาก็สองปีกว่าสามปี
แต่เหมือนมันก็ยังใหม่กับเราอยู่ดี
เรายังไม่แน่ใจว่าเราจะสามารถปรับมันหนึ่ง

เดี๋ยวรอดูกรกฎาคมนี้ที่เขาที่เขาวางแผนวางเป้าไว้ใช่ไหมคะ
ส่วนกลุ่มหกศูนย์แปดคือผู้สูงอายุอายุหกสิบปี
กลุ่มโรคร้ายแรงแล้วก็ผู้หญิงตั้งคันเนี่ยนะคะ
เขาก็บอกว่าแนะนำให้ฉีดกระตุ้นทุกสี่เดือน
คนที่ต้องทำงานกับผู้ป่วยคนที่ต้องเดินทางไปต่างประเทศ
ก็แนะนำใช้คำว่าแนะนำ
ให้ฉีดกระตุ้นทุกสี่เดือนเหมือนกันนะคะ
ก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าจะยังไง
แต่ถ้าเป็นไปได้เนี่ยอย่างน้อยสามเข็มเป็นพื้นฐานก็จะดีค่ะ
อ่าโอเค แต่นี่พรกรฉุกเฉินพรกรฉุกเฉินเรายังหนูนะรู้เปล่า
เรายังมี พรกฉุกเฉินอยู่นะ ผ่านแล้วผ่านแล้วหนูสำคัญอะไร ไปถึงเรื่องสำคัญ อ้าว

ต้องออกจากสอสอไปก่อนถูกต้องไหมคะ
พักอนาคตใหม่ตอนนั้นก็ได้มาเป็นสอสอ

คนที่เดินหน้าต่อสำหรับสมรสเท่าเทียมก็คือ

เกือบใกล้ครบเทอมของรัฐบาลคือสี่ปีอะเนาะ
ในที่สุดวันนี้พรบสมรสเท่าเทียม

สภาพผู้แทนรัศดรเนี่ยลงคะแนนโหวตให้ร่างพรบสมรสเท่าเทียม
หรือพรบคู่ชีวิตผ่านฉลุยเลยฮะสี่ฉบับแล้วนะฮะวันนี้ที่ผ่าน
ใช่ค่ะผ่านหมดเลย หนึ่ง ร่างพรบแก้ไขเพิ่มเติมประมวลแพ่งและพาณิชย์
เสนอโดยพักเก้าไกรเนี่ยสภามีมติรับหลักการด้วยคะแนนเสียง
รับหลักการสองร้อยสิบแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเขา
ไม่รับหลักการอีกร้อยแปดสิบ แต่ก็มีคนงดออก ร้อยแปดสิบ ไม่ลงคะแนนเสียงสี่
ถูกซึ่งมันก็เป็นหลักเกณฑ์ของ งดออกเสียงสิบสอง
ถูกต้องป่ะอันนี้คืออันนี้อันนี้คือประชาธิปไตยจริงมันจะต้องมีทั้งคนเห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยอยู่แล้ว
นะครับไม่ลงคะแนนอีกสี่อย่างที่บอกกันน้องงดออกเสียงสิบสอง
พรบคู่ชีวิตเสนอโดยคอรมอสภามีมติรับหลักการด้วยคะแนนรับหลักการ
ไม่รับหลักการหนึ่งร้อยหกสิบหกงดออกเสียงหกไม่ลงคะแนนสอง
แล้วก็มีการเพิ่มเติมประมวลแพ่งพาณิชย์เสนอโดยคอรมอสภามีมติรับหลักการนะฮะ
คือส่วนใหญ่รับหลักการหมดเลยสี่ข้อ
หรือแบบว่าพรบคู่ชีวิตพักประชาธิปัตย์เขาก็เสนอมาเหมือนกัน
เกี่ยวกับพรบคู่ชีวิตเสนอโดยพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยสภามีมติรับสองร้อยห้าสิบ
ไม่รับหลักการหนึ่งร้อยยี่สิบสามงดออกเสียงสามสิบไม่ลงคะแนนสอง
คือเอาง่ายเราต้องไปศึกษากันอย่างชัดเจนเหมือนกัน
ว่าหลังจากนี้ปุ๊บเนี่ยคือการรับหลักการคือโอเคล่ะ
อย่างที่บอกว่า มันเป็นการเปิดเสรีผู้หญิงกับผู้หญิงก็ได้ผู้ชายกับผู้ชายก็ได้ค่ะ
หรือแบบว่าในที่สุดแล้วความรักอะมันก็คือมันหมายถึงคู่ชีวิต
มันหมายถึงคู่คู่ที่จะแบบว่าอยู่ด้วยกันเรื่องผลประโยชน์หลังจากนี้ถูกต้องไหม
ความสำคัญมันอยู่หลายหลายเรื่องอืมอย่างเช่นถ้าเกิดว่าสองคนเนี่ยนะฮะ
แล้วสามารถตัดสินใจให้กันได้อย่างเช่นเมื่อก่อนเนี้ย
มันจะลำบากตอนที่แบบสมมุติชายกับชายรักกันใช่ไหมฮะถ้าเกิดวันหนึ่งเนี่ยคนหนึ่งป่วย อืม
นะขอโทษนะถึงขั้นต้องถอดเครื่องช่วยหายใจอย่างเงี้ย
แฟนของเขาเนี่ยคนที่อยู่ด้วยกันเนี่ยแล้วดูแลกันมาไม่สามารถเซ็นชื่อในการถอดได้ถูกไหม
สามารถเป็นทายาทในการรับมรดกต่างนานาได้
สามารถที่แบบว่าจะทำอะไรได้อีกเยอะ
เปรียบเสมือนเป็นแบบเป็นสามีภรรยาที่เป็นชายกับหญิงเลย

สามารถหาบุตรบุญธรรมมาเลี้ยงเป็นทายาทได้อะไรอย่างนี้
ใช่แต่เหมือนเหมือนล่าสุดที่เขาคุยกันก็คือว่า
ร่างที่จะใช้เป็นร่างหลักในการพิจารณา
คือร่างที่เสนอโดยคอรมอทั้งสองร่าง
ซึ่งจริงอันนี้เขาก็มีความตีตีกันอยู่นิดนึงเหมือนกันว่าแบบ

อย่างร่างสมรสเท่าเทียมของก้าวไกลใช่ไหมค

สิทธิ์ทางกฎหมายในการสมรสเหมือนกัน
แต่ว่าพรบคู่ชีวิตของประชาธิปัตย์เนี่ย

คือเน้นคำนิยามของเขาว่าคู่ชีวิตที่ว่า
อยากเป็นคู่ชีวิตแต่สมรสหรือแต่งงาน
แต่เราให้สิทธิ์คำว่าคู่ชีวิตแทน
แล้วก็มีสิทธิ์ในการที่จะแบบอย่างที่พี่หนุ่มบอกอย่างที่พี่มดบอกในเรื่องของกฎหมายอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็จะยังมีข้อข้อแตกต่างจากร่างหลักที่
คอรมอเสนอ ก็ความจริงแล้วถ้าสมมุติเราดูแล้วอะ
เขาก็มีความเซฟของเขาอันนี้เราพูดกันแบบเป็นกลางเลยนะ

มีผัวสมมุติเหรอแม่ ไม่สมมุติตัวเองไม่สมมุติสมมุติเหรอ สมมุติฉันมีผัวอะ

หรือเปล่า หนุ่ม หนุ่ม พี่หนุ่มคิดถึงแหละไม่เจอกันหลายวันใช่ไหม เร็ว

สมมุติวันหนึ่งฉันไม่สบายอย่างเงี้ยล่ะใครวะที่จะต้องแบบ เซ็นชื่อ นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย

เขาอยู่กันสองคนจริงจริงอะถูกป่ะคือถ้า
ดำก็ต้องสามารถเซ็นอนุบาลผมได้ไงคือเซ็นแบบดูแลเลย
ดึงหลับอุ้ยตกเตะเตะสายหลุดอย่างเงี้ย เตะ เตะสาย หลุดอะไรแม่ ไม่ไม่เซ็นนะ เดินสะดุด
คือคงใส่แบบท่อออกซิเจนช่วยหายใจคงเอามือโอ๊ยว่าไงหนุ่มเอามือเอามือไปกดไว้ แล้วก็ป๊อกเลยเหรอ เอามาหิดนักเหรอมึงเอามาหิดนักเหรอมึงเอามา

ไม่หรอกจริงมันมีประโยชน์มันมีประโยชน์
ถ้าสมมุติเรามองกันอย่างนี้นะกัญชัยเพื่อนฉันหลายคนอะ
มาเป็นเก้งกวางละมั่งมาใหม่แล้วทุกวันนี้มีเงินเป็นร้อยล้านทุกคนเนี่ย
เริ่มจากศูนย์แล้วมันคนเราอะฉันเชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่า
คนเดียวอะมันไม่เก่งเท่าสองคนหรอก
บางคนเนี่ยสมัยเมื่อก่อนอะ
สมัยเราเป็นกระเทยโบราณจะคิดว่าอุ้ยผู้ชาย

ประสบความสำเร็จแต่เขาประสบความสำเร็จเป็นคู่นะ
อันนี้คือวาระแรกถูกไหม ต้องสามต้องสามวาระนะ แต่ผ่านวาระแรกก็ ก็ดีใจแล้ว ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็ตอนนี้ก็ ก็ดีใจแล้ว เพราะเมื่อวาน ถือเก่ง
จะคว่ำของก้าวไกลไงทุกคนก็เลยเหมือนแบบหูยจะคว่ำจริงไหม
เห็นถึงความสิวิรัยข้างหน้า

เหมือนเราก็ได้แบบก้าวข้ามอีกจุดหนึ่ง
เมื่อวานเราพูดกันไปเยอะเหมือนกันว่าเฮ้ยเตือนคือกัญชา

นะ งงไหม เอองง

กฎหมายอุ้มบุญจริงยังผิดกฎหมายอยู่เนอะ

นั่นแหละก็ ไม่เขาก็ต้องไปสอบสมมุติ

ใช่ไม่ได้แบบว่าไอ้เรื่องอุ้มบุญจะอีกนาน เพราะ อืม
ลูกบุญธรรมเหรอ หน้าเหมือน
ไม่รู้ คุณไม่ต้องตรวจ ดี เอ็น เอ แล้วมันสุชาติกับฉันนะ เหรอ ต้องตรวจ ดี เอ็น เอ ไหม ดี เอ็น เอ อยู่บนบนหนังหน้า

ไม่ชอบแมวมดดำไม่ชอบอะไรเลยจนกระทั่งมาเจอแมวพูดได้ ฮะ
เลี้ยงแมวพูดได้ หมอดูให้เลี้ยงแมวบอกว่าดวงก็เลยเลี้ยงแมว เลี้ยงแมว แล้วเลี้ยงแมวแล้วแมวพูดได้แมวบอกแอลว่างแอลว่างอย่างเงี้ย ปัญญาอ่อนเนาะ
ลงไปดูเนี่ยตรงนั้นใครเอามาลงในในใน ในทวิตเตอร์เอามาลงไหนใครใครที่เคยลงเอามา จริง ในทวิตเตอร์มี เธออ่านข่าวของเธอ
นี่เรื่องจริง มิ้นอย่าไปฟังเยอะหนุ่มอ่านข่าวของเธอ เต้แตกหักอัจฉริยะ เออนี่ก็วันนี้วันนี้สนุกมากคุณแม่ สรุปแตงโมตายยังไงไม่

แตงโมตายยังไม่มีใครสนใจแล้วใครเป็นตีกันเนอะ

อยากรู้ใครตีกันก่อนหรือใครเริ่มตีตัวออกห่างก่อน
พี่หนุ่มคือใครคนแรกใครเริ่มแบบแคล็กแรก

วันนี้อะไรวะฉันเห็นทุกสำนักเขียนว่าไงนะ
แม่เออไม่เอาคุณอัจฉริยะแล้ว ดูคอมเมนต์ที่ฉันนั่งอ่านคอมเมนต์ตั้งแต่เช้า

เสร็จปุ๊บประมาณสักสิบโมงปุ๊บกลับมาอีกทีแล้วบอกไม่ได้ทะเลาะกัน

ทนายในประเทศไทยใครยังไม่ได้ใช้อีกก็มาสมัครได้นะตอนนี้เนาะ
นี่ไง ก็

เอาแองจี้เอาเอามิ้นอ่านหน่อยสิพี่
อะไรหนูไม่มีพี่หนุ่มหนูไม่รู้พี่หนุ่ม

เพราะว่าโควิดมันจะเหนื่อยอย่างนี้
วันแรกฉันจะเหนื่อยอย่างนี้เลย
หนุ่มนี่คืออาการสตาร์ทอัพเธอ

หนุ่มแรกกันนะเดี๋ยวพี่หนุ่มอ่านข่าวเนื้อไก่ซื้อราคานะอ่านอันนี้

วันนี้นายมงคลกิจสุขสินธารานนท์

พูดถึงปัญหาการทำคดีกับคุณอัจฉริยะ

แม่ของคุณตังโมพร้อมด้วยรองหัวหน้าพักเนี่ย

แต่ก็สูงกว่าประมาทที่พนักงานสอบสวน

และถ้าสามารถนำสืบได้ว่าเป็นฆาตกรรม

ต้องบอกกันว่าสองคนนี้เนี่ยแนวทางที่ต่างกันของเขาก็คือ
สสเต้มองว่าจะให้ฟ้องเรื่องทำร้ายร่างกายถึงแก่ชีวิต
ส่วนทางคุณอัจฉริยะเนี่ยตั้งใจให้ฟ้องเรื่องของฆาตกรรม
อันนี้ก็เลยเป็นความคิดเห็นที่แตกต่างกันของสองแนวทาง
และทางแม่ของคุณแตงโม
เขาก็เลยว่าจะไม่เดินหน้าฟ้องเรื่องฆาตกรรมใช่ไหมคะที่เรารู้ไป
เขาบอกว่าถ้าเริ่มต้นฟ้องข้อหาฆาตกรรมแล้วถูกสารยกฟ้องเนี่ย
สารจะยกทุกข้อหาแม้แต่คดีประมาทที่อยู่ในชั้นพนักงานสอบสวนมันก็จะหลุดไปด้วย
คุณแม่ก็เลยเปลี่ยนใจแล้วก็เลยแต่งตั้งให้นายชนบทมาเป็นทนาย
เปลี่ยนเปลี่ยนทนายเป็นชนบท เปลี่ยนทนายเป็นนายชนบทสุขศรีอดีตผู้พิพากษา

เออถ้าเล่าเนี่ยมันจะจะเข้าใจง่ายนิดนึง
คืออย่างนี้ประเด็นทั้งหมดที่มันเกิดขึ้น

แต่เอาคนที่ไม่รู้เรื่องหรืออะไรเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังใหม่
เหตุทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นคือก่อนหน้านี้เนี่ยนะฮะ ทีมเนี้ยนะฮะก็คือมีสสเต้มีคุณอัจฉริยะนะครับมีบังแจ็คแล้วมีคุณแม่
คือเขาเนี่ยก็คือทำงานร่วมกันถามว่าทำงานร่วมกันอะไรคือเขามองต่าง
คือมองต่างจากทางฝั่งตำรวจรวมไปถึงอัยการนนทบุรีเพราะก่อนหน้านี้ทางตำรวจเองเนี่ยนะฮะได้มีการประมวลทั้งหมด
แล้วก็ยื่นฟ้องยื่นส่งให้กับทางอายการที่นนทบุรีเนี่ย
เรื่องของการประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายของคนบนเรือห้าคน
นะแต่ทีเนี้ยในของทีมเนี้ยเขามองว่ามันเป็นเรื่องของฆาตกรรม
ตอนแรกเนี่ยคุณแม่เนี่ยไม่ได้มาอยู่ทางฝั่งนี้
คุณแม่อยู่กับทนายเดชาซึ่งก็จะมองไปในมุมของแนวทางของตำรวจ
แต่ตอนหลังคุณแม่เนี่ยคือเปลี่ยนเปลี่ยนคั่วก็กลับมาอยู่กับทางฝั่งนี้
โดยที่ทางสสเต้เป็นคนดูแลแล้วก็ร่วมมือกับทางอุจฉริยะ
อัจฉริยะเนี่ยก็เดินหน้าในการลงพื้นที่ตรวจหาพยานหลักฐานต่างๆนานานู่นนี่เนี่ยเยอะแยะมากมายอะไรเงี้ย
จนกระทั่งทางสสเต้พอได้คุณแม่มาปุ๊บก็เลยบอกว่าแม่ถ้าอย่างนั้นเนี่ย
ให้ทางคุณอัจฉริยะเนี่ยเป็นคนที่ดำเนินเรื่องแล้วกันส่วนผมจะดูแลคุณแม่เอง
คุณแม่เนี่ยก็เลยมีการเซ็นมอบอำนาจสองฉบับฉบับหนึ่งคือมีการตั้งทนายความ
ซึ่งทนายความเนี่ยก็เป็นทนายความของทางคุณอัจฉริยะ อีกอันหนึ่งเนี่ยคือเป็นการเซ็นมอบอำนาจ
หนังสือมอบอำนาจให้กับคุณอัจฉริยะเป็นคนจัดการเรื่องนี้ทั้งหมดเข้าใจฮะอ่าเสร็จปุ๊บ
หลังจากนั้นก็อัจฉริยะก็ดำเนินเรื่องไป
ปรากฏมันมีตัวแปรหนึ่งคนก็คือบังแจ๊ก
คือบังแจ๊กเนี่ยเข้ามาแล้วก็พยายามที่จะบอกว่า
หลักฐานของอัจฉริยะมันไม่มีนู่นนี่นั่นไม่เคยเปิดเลย
คุณอัจฉริยะก็บอกว่าเรื่องของบังแจ๊กเนี่ยเขาก็ไม่ให้ค่า
เพราะบางแจ๊กเนี่ยเป็นสิบแปดมงกุฎ เออ
คุณเต้ก็ไปบอกอัจฉริยะบอกว่าเอออย่าไปเรียกบังแจ๊กสิบแปดมงกุฎ

วันดีคืนดีเสร็จปุ๊บเขาก็ถือว่าเป็นผู้มีอำนาจแล้วเพราะแม่เป็นคนมอบอำนาจให้
เขาก็เลยมีการไปร้องศาล
ไปฟ้องศาลนะฮะซึ่ง ไปยื่นทั้งหมดเนี่ยแปดข้อ
มาตรา แปดมาตราด้วยกันคือมันคดีอาญา
คดีหลักสองอันเนี่ยนะฮะก็คือสองแปดแปดแล้วก็สองเก้า
เนี่ยคืออะไรสองพันแปดก็คือ ฆ่าคนตาย

เก้าศูนย์คืออะไรสองเก้าศูนย์ก็คือทำร้ายร่างกายจนเป็นเหตุให้ถึงผู้อื่นถึงกับความตาย
อาจจะเจตนาหรือไม่เจตนาก็ได้อันนี้อันนี้ประมาณนี้กว้างๆไว้
แต่ว่าสามารถที่จะเปลี่ยนข้อได้จริงอีกทีหนึ่งได้เวลามีประเด็นอะไรเกิดขึ้น
แต่ในมุมของสสเต้กับทางฝั่งของคุณแม่
ตอนแรกเข้าใจผิดคิดว่าคุณอัจฉริยะไปร้องเนี่ยคือสองแปด

คือเจตนาฆ่าผู้อื่นเลยคือมีการวางแผนไต่ตองต่างนานา
ก็เลยบอกว่าเฮ้ยทำอย่างนี้ไม่ถูกต้องนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ย
แล้วคุณอัดเนี่ยก็กำลังทำเรื่องอยู่ที่ศาลปรากฏ
สสเต้ก็มีแบบพรรคไทยศรีวิไลก็ส่งแฟกซ์ไปให้บอกว่า
ถอน อ่ามีมีหนังสือจากคุณแม่โดยบอกว่า
ขอถอนหนังสือมอบอำนาจของคุณอัดที่เคยมอบให้เนี่ยคืน

เมื่อส่งมาเนี่ยไม่มีรายชื่อคุณแม่ด้วย

แล้วคุณอัดก็เลยไปแจ้งความสสเต้ว่า

เรื่องเนี้ยก็เลยมีการร้องไปที่ศาลเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นเมื่อวานนี้วันรุ่งขึ้น
เมื่อวานนี้เนี่ยคุณแม่ก็บอกว่าทำอย่างนี้ไม่ถูกต้อง
นิสัยแบบนี้ใช้ไม่ได้ก็บอกคุณอัศวินไม่โทษฉันน่ะ
ขอหนังสือไอ้มอบอำนาจคืนสามวันแล้ว ทำไมถึงไม่คืน คุณ
แล้วก็บอกว่าไม่จริง แม่เพิ่งส่งมาให้เขาเนี่ยก็คือเมื่อวานนี้
เออมันไม่ได้ถึงสามวันประเด็นมันก็เลยเกิดขึ้น
มันก็เลยนัวเนียนัวเนียตกลงคุณอัดคนนี้ก็พูดเลยบอกว่า
แยกทางกับทางของสสเต้ เพราะเหมือนกับสสเต้ไปหักหลังเขา

แล้วก็ทางคุณแม่เองเนี่ยก็ออกมาพูดใหม่แล้วว่า

แล้วสสเต้ออกมาพูดใหม่บอกว่าโอเคถ้างั้นก็ใช้

ใช่ไหม
มันก็มีเรื่องมีราวแบบนี้แต่คุณอัดก็บอกเขาไม่กลับไปแล้วถ้าจะ
ถ้าจะเดินเขาจะเดินคนเดียวแล้วก็ต้องมีคุณแม่เนี่ยมาคอยประกบว่า
เขาเป็นคนคนให้อนุญาตให้เขาฟ้องแต่เขาจะไม่ไม่เดินกับสสเต้
ตอนนี้แม่อยู่กับใครคะ ตอนนี้แม่ยังอยู่กับเต้
แม่อยู่กับสสเต้และบัง แจ๊กไหมคะหรือว่าไม่ อ่า

แปลว่าตอนนี้แม่อยู่กับสสเต้แล้วก็บังแจ๊ก

เพราะบางแจ๊กมาบอกว่าไอ้หัวล้านเนี่ยมันไม่มีหรอก
บอกไม่มีหรอกหลักถงหลักฐานไอ้แฟนคลับไอ้อัจฉริยะเนี่ยไปรู้มันด้วยนะ

ถ้างั้นแปลว่าณตอนนี้ที่คุณอัจฉริยะบอกว่าโอเคเราแยกทางกับสสเต้กับบางแจ๊กแล้ว อ่า

คือตอนนี้อยู่ที่แม่ตัดสินใจ
อยู่ที่แม่ตัดสินใจว่าแม่เนี่ยจะเดินกับคุณอัจฉริยะไหม

คำฟ้องเดิมที่มีการร้องไปแล้ว

ประมาณแม่ต้องเลือกฝั่งใช่ก็คือถ้าเกิดว่ายังไงคือถ้าเกิดว่าจะมาเดินกับเขา
ถ้าเกิดสมมุติแม่เลือกฝั่งสสเต้กับบางแจ๊กบางแจ๊ก
แปลว่าคุณอัชริยะก็จะไม่ทำคดีคุณตังโมอีกเลยไหม

แต่มันก็มีเรื่องอีกอันหนึ่งว่า

สมมุติว่าแม่ตอนนี้สสเต้เขาออกมาประกาศแล้วเรามีไหมน้าเว้ยมีไหม
ล่าสุดก็บอกว่าเขาฝากแม่ไว้เลยให้กับทางพี่อัดดูแลแล้วกัน
ล่าสุดที่เขาลงอะนะทางสสเต้เนี่ย
ประเด็นตรงนี้ถ้าเกิดแม่ไปเดินกับอัจฉริยะแล้วก็มอบอำนาจอัจฉริยะ
อัจฉริยะต้องบอกแม่เหมือนกันว่าแต่แม่ต้องไม่ยุ่งกับบังแจ๊กนะ

อันนี้ไม่รู้มีเงื่อนหรือไม่มีเงื่อนไขแต่อัจฉริยะไม่เอาบังแจ๊กอยู่แล้ว
กันอะพูดกันแบบง่ายโทรศัพท์
คือแต่คุณอัดเขาก็พูดเลยบอกว่าเขารู้อยู่แล้วว่าต้องมีวันนี้
ใช่ก็หนูก็เลยบอกว่าเหมือนมีใครเคยพูดก่อนที่
เดี๋ยววันหนึ่งก็ต้องขบวนอะไรขบวนการนี้ก็ต้องแตกเออไม่อันนั้นเขาก็พูดกันทั่วไปหมด
เพียงแต่ว่าคุณอัดเขาบอกเขารู้อยู่แล้วว่าเขาต้องโดนแบบนี้แน่ๆ อืมอืม
แต่ถึงแม้จะรู้ก็ยังยอมไปช่วยอย่างนี้หรอคะตอนแรก
อะไรนะ หมายว่าทั้งที่รู้อยู่แล้วว่าจะเกิดจะกลายจะตกที่นั่งแบบเนี้ย

ใช่แต่ว่าคุณอัดเขาก็บอกว่าเขาก็มึงก็มีแผนของเขา

แต่ทีนี้มันก็ต้องไปดูเรื่องของการฟ้องนี่เหมือนกันไง

ผิดพลาดคือหลักฐานไม่แน่นหรืออะไรก็แล้วแต่แต่พี่อัดก็บอกว่าของเขาแน่น
แต่สมมุติมันพลาดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยแล้วสารยกปุ๊บเนี่ย
ทางฝั่งของอายการเนี่ยในเมื่อรัศดรเขามีการไปฟ้องเองแล้ว
แล้วยกปุ๊บเนี่ยของทางอายการที่ฟ้องก็จบหมดเลยนะ

ใช่ อืม
แล้ว
จะเป็นการเปิดช่องให้กับห้าคนบนเรือ
ในการย้อนกลับมาทางฟ้องทางฝั่งของ
มิถุนาเนี่ยเขาบอกว่าจะมหากรรมการฟ้องกลับแล้วไง

เอาล่ะถึงเวลามหากรรมการฟ้องกลับว่าใครไปเสียเขาบ้างอะ
เนี่ยมันก็เลยแบบยังอีลุงตุงนังว่าไม่รู้ยังไง
เพราะล่าสุดเมื่อคืนนี้ทางฝั่งของคุณแม่
ก็ไปทานข้าวกับทางทนายชนบทมา

เป็นอดีตผู้พิพากษาที่จะเข้ามาทำคดีนี้
ก็มีที่ปรึกษาก็คือบุญถาวร

นาให้เรื่องมันก็เยอะอะ

อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาบอกใช้เวลาประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ วัน
อันนี้คือทางฝั่งของกระทรวงยุติธรรมก็คือ

ติวิทยาศาสตร์เขามีการ ที่เขามีคนส่งผ้าไปให้บอกว่าจะเป็นผ้าในวันเกิดเหตุอย่างเงี้ยเหรอ ใช่ ส่งไป

เนี่ยนะ ก็เดี๋ยวต้องลองไปดูว่าเรื่องนี้มันจะอยู่ตรงไหน
สี่เดือนแล้วไหมคะกุมภามิถุนาสี่เดือน

ก็ครบสี่เดือนแล้วที่เขาจะฟ้องกลับไง

จะพูดคุณไปแทรกทำไมมีมารยาทบ้างทำรายการ
นะ เห็นไหม ฉันก็เลยเลี้ยงเอาไว้เลย

อีหนุ่มอีหนุ่มอีหนุ่มแมวฉันบอกว่าฉันแมวฉันพูดได้อีหนุ่มแมวฉันพูดได้ แบบที่บอกพูดอะไร
แต่มดดำแมวฉันบอกอยากกลับบ้านอยากกลับบ้าน แล้วเนี่ยตั้งแต่แบบข่าวใส่ไข่ปีแรก
ปีนี้ปีที่เท่าไหร่ละยังอยู่อยู่เลยคิดเก่งเก่งคนที่

ฉันโทรศัพท์หนุ่มเนี่ยเป็นโทรศัพท์ที่น่ากลัวเน

มันจะโดนฆ่าเธอฉันก็เลยไปเก็บมันมาข้างถนนเนี่ยอืม
วันนี้คนเขาถามเลขกันเยอะ

เมื่อวานยายช่อชนะปารีนาแล้วไง

ช่อยังฟ้องเอ๋ได้เลยถูกต้องไหมล่ะ ไม่แต่ว่าแบบผีมันไม่ใช่ชื่อเขาไง อ๋อ
นะเอาละผู้สื่อข่าวเขารายงานว่าวันนี้พรุ่งนี้เป็นวันเศรษฐกิจแห่งชาติ
หลายหลายคนก็บอกว่าน่าสนใจเลขอะไรกันบ้างอืม
สิ่งหนึ่งที่เป็นสถิติมาตลอดคือเลขของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์เว้ย
อ่าใช่ใช่แม่เลขแม่ พึ่ง นะเดือนนี้ ถ้า สมมติคนจะไปขอเกี่ยวกับคุณพุ่มพวงเขาบอกว่าจะต้องไปขอที่ไหน
ที่สารากลางน้ำหรือเปล่าซึ่งงวดเนี้ยหลายหลายคนก็ไปดูเลขของคุณพุ่มพวงว่า
เลขคุณพุ่มพวงเนี่ย คือเลขอะไรแต่วันนี้เขาไปดูกันที่ กำแพงเพชรก่อน
เลขคุณพุ่มพวงดวงจันทร์เนี่ยออกมาสามสิบสี่หกหกสี่สี่หกเก้าอะ
ทำไมมันเยอะอะ ไม่คือเนื่อง ต้องถามฉันว่าต้องให้ยายปูยายปูปยาเนี่ยแหละ ปวดหัวแล้วนะ
คุณไอ้ปูเนี่ยเป็นคนที่เชื่อแม่พึ่งมากเลยนะ
ทุกปีนางอยู่เมืองนอกนางจะต้องให้คนจัดดอกไม้ไปให้เขา
สมมุตินางจะไปงานใหญ่ใช่ไหมนางไปเอาชุดเวอร์ซาเช่ไปเดินพรมแดงอย่างเงี้ย
เสร็จแล้วปุ๊บนางเดินพรมแดงปุ๊บนางก็จะเอามาให้ใส่ให้หุ่นแม่พึ่งเนี่ย อืม

เมื่อวันที่แล้วเนี่ยคุณไอ้ปูเขาก็ไปจัดดอกไม้ให้

งวดนี้เลขเด็ดจริงเนี่ยที่คนเขาพูดถึงคุณพุ่มพวงดวงจันทร์คือ

งวดนี้ เอาจริงนะขายไม่หมดหรอก

อ๋ อ ซึ่งวันนี้ผู้ ค้าทั้งหลายพ่อค้าแม่ค้าที่ขายลอตเตอรี่อะไร
เขาอ้อนวอนเหมือนกันว่าเฮ้ยเขาก็ต้องทำมาหากินเหมือนกัน
นักเสี่ยงโชคหลายคนเนี่ยก็ไม่ไปหาซื้อตามร้านดังกล่าวแล้วล่ะนะครับ
ส่วนคนที่ไม่มีโคต้าก็ยังซื้อจากยี่ปั๊วอยู่นั่นแหละ
ซึ่งแม่ค้าบางรายถึงกับบอกว่างวดหน้าเนี่ยพอแล้วนะกับอาชีพขายลอตเตอรี่จบ

หลายคนของพ่อค้าแม่ค้าบอกงวดนี้เป็นงวดสุดท้ายของเขาแล้ว
เพราะว่าระบบดิจิทัล ไม่เอาแล้วเพราะเขารับมาก็ไม่ได้แปดสิบบาทไงน้อง ก็จะไม่ไปรับมาขายแล้ว
ถูกสุดตอนนี้เขารับมาถูกสุดเขาบอกแปดสิบเก้า

เขาก็เลยบอกว่าตัดสินใจว่าโอเคเศรษฐกิจอย่างนี้แล้วจริงพอเหอะ
งวดนี้ขอเป็นงวดสุดท้ายแล้ว งวดที่แล้วเหลือเต็มแผง
ถ้าสมมุติมางวดนี้อีกคือเงินเงินที่ใช้ในครอบครัวมันไม่เหลือเลยนะ
ก็เลยจบเกี่ยวกับเพราะฉะนั้นอาชีพที่กำลังจะหายไปคืออาชีพพ่อค้า
แม่ค้าขายลอตเตอรี่กำลังจะหายไปเร็วนี้
นะฮะขณะเดียวกันเนี่ยนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันโอชาเนี่ย
พร้อมด้วยคณะเนี่ยวันนี้นายกไปสกล ไปดูกัน
ไก่ดำอะไรกระต่ายดำหมูดำอะไรอย่างเงี้ยนายกเขาจะไปพูดคุยกับสัตว์เลย

ไม่มีนัยยะอะไรใช่ไหมแม่ ฮะ ไม่ก็เหมือนพี่มดคุยกับแมวไง ใช่ไหม

ต้องดูว่าที่นี่เขาเลี้ยงอะไรกันบ้าง
คนก็เลยไปบอกว่านายกครั้งนี้

ไปติดตามแก้ไขปัญหาความยากจน
แม่ มันไปถูกช่วงอะ อืม
ถูกช่วงในการลงพื้นที่พอดีเลย

พัฒนาคนทุกช่วงทุกวัย นายกนั่งรถนะฮะสองหกศูนย์ห้า นี่นี่นี่ อืม
เอาไปดูสิรถนายกจะถูกหรือเปล่า สองหกศูนย์ห้านะ แต่
รถนายกประยุทธ์ไม่ค่อยถูกเท่าไหร่เนอะ ใช่ ออกน้อยอะ
เมื่อก่อนอะออกบ่อย ที่คนไปไปดักรอกันอะ ใช่ ใช่ใช่ รถคันสีดำป่ะ
ที่ออกบ่อยสีดำ นายกประยุทธ์ไม่ค่อยออกเท่าไหร่เนาะ ค่ะ
จริงนะเพราะฉะนั้นวันที่สิบหกมิถุนา เออ พรุ่งนี้ไงแม่

มีรูปเขาส่งรูปไปดูเลยแม่

ไม่เอาอะอย่าไปไปงมงายแปดสองสี่เจ็ดสองสี่อะไรอย่างเงี้ย
มดดำมันไม่โกนหนวดตรงข้างใต้เนี่ย
หนุ่มสนใจสนใจเรื่องตัวเอง

เรียกเรียกอีหนุ่มนี้ได้ใช่ไหมเธอไม่ได้เรียกเบอร์เดี๋ยว
ไม่แต่ว่าถ้าเรียกเขาแล้วเขาฟ้องพี่ก็โดน

ฉันไม่เคยโกนหนวดฉันไม่ มันเป็นหลอมหลอมแหลมแหลมอะ

แล้วจะซูมทำไมไอ้บ้า
แม่มดดำแม่มดดำคือความหวังของหมู่บ้าน
ถ้าไม่ถูกแล้วก็โดนโอ้เท้าก็เยอะอยู่เนอะเธอเนาะ

กลับมาที่หนูเหรอกลับมาที่หนูเหรอ อ้าวเลขอะไร

จะเป็นรองโควิดจะเป็นช็อตโควิดก็ไม่ต้องมาสารแหน่อ่านข่าว
เนื้อไก่ขึ้นยกแผงโลละห้าบาททำราคาพุ่งทะลุร้อยบาทต่อกิโล
ใช่ไก่ตอนนี้กิโลร้อยเมื่อก่อนมันอยู่ตกอยู่ห้าสิบกว่าบาท
เออผู้สื่อข่าวเขาบอกบอกว่าจากการสำรวจราคาสินค้าในตลาดสดเนี่ยในพื้นที่กรุงเทพ
มิ้นเนี่ยถือว่าจัดกับพิธีกรข่าวมาเยอะชูวิทย์เธอก็จัดมาแล้ว
ภาคภูมิเธอก็จัดแล้วเธอจัดฉันไม่เคยเห็นเธอสติแตกจัดรายการ

ก็ดูดิเป็นอย่างเงี้ยเขาต้อง

ปรับขึ้น ห้า บาทต่อกิโลกรัมเป็น เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบห้า บาท
ไก่สดทั้งตัวลงเครื่องในปรับขึ้นอีกห้าบาทเป็นหกสิบห้าถึงเจ็ดสิบห้าบาท
ไก่เนื้ออกล้วนปรับขึ้นห้าบาทเป็น เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย บาท
ไก่สดชำแหละเนื้อสันในปรับขึ้นห้าบาทเป็นร้อยบาทถึงร้อย

สดชำแหละสะโพกปรับขึ้นห้าบาทเป็นแปดสิบห้าถึงเก้าสิบบาทนะ

นะฮะ บิ๊ก ที่เราไปปล่อยกันอะ
บิ๊กอุยนี่ปรับขึ้นนะเป็นแปดสิบถึงแปดสิบห้าบาท
ผักกวางตุ้งคัดปรับขึ้นราคาขึ้นเป็น สามสิบห้าถึง
สี่สิบบาท เขาบอกสภาพอากาศเนี่ยฝนตกในพื้นที่เพาะปลูกทำให้เป็นอุปสรรคในการเก็บเกี่ยวดู กุ้งเลย
ประกอบกับต้นทุนการผลิตแล้วก็ค่าขนส่งที่เพิ่มขึ้นเนี่ยมันเยอะมาก
ในขณะที่ความต้องการบริโภคของผู้บริโภคเนี่ยยังคงมีต่อเนื่องอยู่
มันสินค้ามันก็เลยแบบโอ้โหมันก็เลย
เมื่อก่อนเนี่ยเอาจริงๆเนื้ออกไก่ก็ตกห้าสิบกว่าบาทหกสิบบาทถูกต้องไหมหลังจากที่มันปรับขึ้นมาเรื่อยตอนนี้ร้อยทะลุร้อย ราคาจริงๆร้อย เก้าสิบเก้าสิบถึงหนึ่งร้อย

หรือแม้กระทั่งเราดูกันง่ายเลยเนี่ย

แต่ช่วงนี้เขาบอกฝนตกมันก็เลยปวกผัก
แล้วที่เราเกิดมาเมื่อก่อนมันไม่ตกเหรอลูก แม่คือความ

คือทุกคนส่งมาบอกว่าพี่มดดำน่ารักจังเลขอะไรนะคะเนี่ยอย่างเงี้ย
แล้วเขาไม่ได้รอแค่ที่เมืองไทยนะคะมีรอจากอัมสเตอร์ดัมรอจากเยอรมันด้วยนะ
ไม่หรอกไอ้ที่โดนด่าน่ะฉันไม่กลัวเพราะมันโดนด่ามาทั้งชีวิตอยู่แล้ว

ไม่ เกี่ยวก้อยเกี่ยวก้อยสัญญากันก่อนว่าจะไม่ซ้ำ

เลขอะไรที่เขาพูดหนูไม่เห็นหนูไม่เห็นไม่ทัน แปดสองสี่เหรอ แปดสองสี่

ก็มันมีเจ็ดสองสี่แปดสองสี่ก็มันทะเบียนรถที่แบบ

สี่เหรอ นี่สามสามอะไรนะเลข ไม่หรอกฉันฉันไม่กลัวนะ

คุณอยากแข็งแรงไหม ก็จะไปให้กินปุ๋ยอีบ้า

หนุ่ม ต้องตอบว่า ต้องตอบว่าอะไรดี

เดี๋ยววินาทีนี้ได้ขนาดนี้ ควรจะ ภูมิใจแล้วเอาแต่จริงๆนะ
เมื่อก่อนนะมิ้นตอนตั้งแต่ย้อนหลังกลับไปอะไรพี่

ไม่มีสมัยก่อนไม่มีทำ ใช่ หมายถึงตอนตอนปีแรกใช่ไหมคะ
พูดจบยังไม่ทันหายใจเข้าแล้ว
เมื่อก่อนโฆษณานะไม่ถึงนาทีเหนื่อยแล้วว่ะ ปรบมือให้ทีมงานทุกคน
เป็นยังไงเป็นโฆษณาพวกเธอไงโฆษณาตอนนั้นชูวิทย์ตอนนั้นก่อนเออสมัยก่อนนะ ตอนนี้หูต้องจองนะ ต้องจองตอนนี้ จริงๆนี่เรื่องจริงใช่ไหมแองจี้ ตอนนี้จองกัน ใช่ค่ะ
แบบหูไม่ไม่มีนั่นให้เลย อืม นะมดดำคุณต้องภูมิใจนะ คุณเป็นผู้บุกเบิกต่อสู้มานะ ไม่หรอกมันเป็นความอำมหิต
ของเธอความอมหิตที่มีประโยชน์เข้าใจฉันป่ะบางทีความ
เขาว่าอมหิตบางทีมันไม่มีประโยชน์อะแต่อันนี้มันมี ปุ๋ยไหมปุ๋ยปุ๋ยไหม มีคนมีคนส่งมาบอกพี่หนุ่ม

หนุ่มชอบกินนู่นกินนี่เนอะ หนุ่มอ่านข่าวน้ำจะท่วม น้ำเสี่ยง อะไรกัน
น้ำท่วม เตือนยี่สิบห้าจังหวัด
เหนืออีสานใต้เป็นพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมฉับพลัน

รองเลขาธิการสำนักทรัพยากรน้ำแห่งชาติ
ลงนามประกาศเรื่องเฝ้าระวังพื้นที่เสี่ยงน้ำหลากนะฮะ

แล้วก็ยังมีเรื่องของน้ำท่วมฉับพลันด้วยโดยระบุบอกว่า
จากการคาดการณ์สภาพอากาศเนี่ยนะฮะพบว่าในช่วงวันที่ สิบห้าถึงสิบหก มิถุนายน
ร่องมรสุมพาดผ่านตลอด ตอนบนของทางภาคเหนือนะครับ
รวมไปถึงประเทศลาวตอนบนเนี่ยจะเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำ
ทำให้ประเทศไทยเองเนี่ยนะฮะก็จะมีฝนตกหนักบริเวณภาคเหนือ
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกแล้วก็ภาคใต้
ขอให้เฝ้าระวังนะครับพื้นที่เสี่ยงอุทกภัยในช่วงวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด มิถุนายนนี้
ดังนั้นนะครับ หนึ่ง ติดตามสภาพอากาศและก็สภาพน้ำอย่างต่อเนื่องนะฮะ
โดยเฉพาะพื้นที่ที่มีฝนตกหนักสะสมมากกว่า เก้าสิบ มิลลิเมตร

แล้วก็สองเนี่ยนะฮะมีการตรวจสอบความมั่นคงแข็งแรง
และความสามารถใช้งานของอ่างเก็บน้ำ

แล้วก็จะมีการติดตามซ่อมแซมนะครับแนวขั้น
แนวคันบริเวณริมแม่น้ำ
นะฮะแล้วก็กำจัดสิ่งกีดขวางน้ำต่างนานาด้วยเนี่ยนะครับ

เผชิญเหตุรับสถานการณ์น้ำหลาก

เข้าหน้าฝนอย่างเต็มตัวแล้ว ก็คือเตือนอะเตือนยี่สิบห้าจังหวัดอะ
แต่จริงแล้วเนี่ย คือพอเตือนยี่สิบห้าจังหวัดเนี่ยก็น่าจะมีจังหวัดมาบอกให้เขาเลยนะ
ทุกภาคเตรียมรับมือกับฝนครั้งนี้
เพราะที่ผ่านมาเนี่ยเราเจอพายุแต่อันเนี้ยนี่นี่

นี่ภาคเหนือนะเชียงใหม่เชียงรายพยาวน่านพิศนุโลกแล้วก็เพชรบูรณ์นะครับ

นครราชศรีมาศรีสะเกษอุบลราชธานีชัยภูมิบึงกาฬขอนแก่นอุดรธานี
เลยหนองคายกรสินสกลนครนครพนม
ภาคใต้นะครับให้ระวังระนองสุราธานีนครศรีธรรมราช

แต่ช่วงนี้บึงการน่าจะสวยไหมเนาะที่

แต่ตอนนี้ไปเถอะจริงแล้วข้ามไปตอนนี้ฝั่งฝั่งฝั่งลาวเขาเปิดแล้ว
ใช่ไหม แล้วก็เมื่อก่อนเนี่ยเงินกีบพันบาทของเราอะ ใช่ค่ะ
พันบาทของเราอะแลกเป็นเงินกีบได้ประมาณสักสามแสนห้า
ณตอนนี้นะพันบาทของเราได้เกือบหกแสนกีบ
ใช่เพราะว่าตอนนี้ค่าเงินกีบอ่อนตัวแบบหนักมาก

เวลาเวลาแบบว่าส่งข่าวมา
อย่าไปตัดไอ้ มูลสำคัญ
แต่ว่าเตือนต้องเตือนจังหวัด

กว่าเธอเออเวลาด่าในใจแล้วมันจะได้สะใจกว่า

ทำไม

อย่างนี้ต่อไปถ้ามาจัดรายการด้วยกันพี่
มดดำต้องใส่หน้ากากตลอดไหมอะ ก็ทุกวันนี้ใส่ยิ่งกว่าหน้ากากอีก
เอาเอาจริงนะมดดำถามจริงเวลาถอดหน้ากากแล้วเวลาเห็นหน้าตัวเอง
รู้สึกแปลกไหม มันเหมือนเราไม่เคยชิน ไม่ชินไม่ชิน
เวลาเห็นจออย่างเงี้ยเรารู้สึกเราไม่เคยชินว่าแบบ มันก็อุดเนอะ

อยากจะไปฉีดฟิลเลอร์ หมอ หน้า เห็นไหม

แล้วถ้าสมมุติเขาบอกว่าเงินเฟ้อเงินเฟ้อ
ประเทศเราเป็นประเทศที่เงินเฟ้อเยอะมากนะฮะ

วิกฤตของคำว่าชีวิตของพวกเขาเนี่ย
วิกฤตกันมากเช่นเมื่อก่อนพันบาทของเราเนี่ยได้ประมาณ สามแสนห้าหมื่น กีบ ค่ะ
กีบเนี่ยหรือแม้กระทั่งทุกวันนี้
จากคุณมีเงินสมมุติคิดเป็นเงินไทยเรามีเงินล้านหนึ่งอะ

ของทั้งหมดแพงคำถามคือไม่ใช่เกี่ยวกับเศรษฐกิจของของคนลาวอะไม่
ไม่ดีหรอกมันไม่ดีอยู่แล้วเพราะว่าเงินมันเฟ้อ
แต่ขนาดเดียวกันเนี่ยวันนี้ไอ้ไทยแลนด์พาสคือตามตามตามตามตามตะเข็บชายแดน
ตรงที่เวลาจะเข้ามาเมืองไทยน้องเราต้องเสียค่าเข้าไง

รู้สึกจะเป็นหกร้อยห้าสิบบาทเขาก็เลยรู้สึกว่าโอ้โหถ้าสมมุติเขาจะต้องเสียหกร้อยห้าสิบบาทเขาเก็บไว้ดีกว่าไหม
คุณเชื่อไหมเมื่อก่อนซุปเปอร์มาร์เก็ตนะตรงหนองคายนครพนมหรืออะไรก็แล้วที่ที่ติดกับตะเข็บ สะพานข้ามแม่น้ำโขงอะ
เช้ามาปุ๊บต้องเปิดตั้งแต่หกโมงเช้านะเพราะสิบโมงของหมดเชลล์แล้ว
ปรากฏว่าตอนนี้หลังจากนี้คนที่จะเข้ามาในประเทศไทยปุ๊บมันจะต้องเสียหกร้อยกว่าบาทไง
เพราะเป็นยังไงเขาก็ต้องซื้อของกรุงเทพซื้อของของคนกรุงไม่กรุงเทพของของคนไทย
คือจริงหลักที่ลาวเจอกับวิกฤตเงินเฟ้อตอนนี้คือ

ใช่เพราะว่าลาวนอกจากราคาน้ำมันตลาดโลกพุ่งสูงแล้วเนี่ย
เขานำเข้าได้น้อยมากด้วย

แล้วสองก็คือเงินกีบอ่อนตัวลงเหมือนที่พี่มดบอก

เพราะว่าดอลลาร์แข็งค่าขึ้น
รู้สึกจะเป็นห้าสิบห้าเกือบห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ใช่แล้วตอนนี้ปรากฏว่าเขาก็เลยไม่มีการสำรองเงินบาทเงินอะไรกันไว้เลย

ให้ไทยลาวไปมาหาสู่กันได้ที่หนองคาย
แต่เขาบอกว่ามันก็ยังไม่ได้ผลตอบรับดีเท่าที่ควรเท่าไหร่

ถ้าสมมุติเราตัดไปตรงไทยแลนดพลัสหกร้อยห้าสิบออกไปหกร้อยห้าสิบบาทออกไปได้นะ

ใช่แต่ตอนนี้เหมือนเขาบอกว่าอยากจะให้เราช่วยลาวกันนิดนึงเหมือนกัน

ใช่เพราะว่าตอนนี้มันมีรถไฟความเร็วสูงใช่ไหมคะ
เชื่อมกันเขาบอกว่าคนไทยก็น่าจะอยากไปเยอะแหละ

วันนี้คุณไปกินนะไปกินอาหารโรงแรมเลยนะ
กินแบบว่าแกกินให้เต็มโต๊ะโรงแรมห้าดาวเลยนะไปนอนคราวพาซ่าไปนอนฮอลิเดียอินอะไรอย่างนี้เลยนะหนุ่มนะ
ริมโขงสวยเลยนะเธอกินอาหารมื้อนึงอะไม่เกินพันห้ากินหก คน อาหารโรงแรมห้าดาวสี่ดาวอะอืม
หรือวันนี้คุณจะไปกินเฝอเฝอจานหนึ่งเหลือจานละสามสิบบาทยี่สิบบาท
เฝอที่มันเมื่อก่อนมันเป็นร้านอร่อยอร่อย
วันนี้คุณลองข้ามไปนะฮะจริงแล้วจากหนองคาย

คุณก็จากจากจากหนองคายข้ามไปเวียงจันทร์
เวียงจันทร์ขับรถไปวังเวียนที่เป็นน้ำตกสวยอะ

หรือคุณเข้าไปที่นครพนมก็ได้ข้ามไปก็ได้

เพราะว่าตอนนี้คนเราหลายคนไม่มีเงินบาทสำรองเอาไว้
เขาก็เลยไม่สามารถข้ามมาฝั่งเราได้เลยเพราะว่าเงินเขาหายไปครึ่งนึง

ถูกต้องจ่ายอีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะเพิ่มขึ้น ใช่ใช่เขาก็เลยอยาก
ให้เราแบบไหนก็ไหนเราก็ไปเอาเงินบาทไปใช้จ่ายที่บ้านเขาหน่อย

ของแบบว่าหมายถึงของกินที่อยู่ที่กินเนี่ยถูก

ตื่นกี่โมง เธอเป็นคนตื่นกี่โมง กี่โมงใครคะ
คือวันนี้ปลดล็อกกัญชาปุ๊บอย่างที่คุณหนุ่มก็พูดว่าเฮ้ยไอ้
ถ้ากะเทยนึกออกป่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างคนไทยยังไม่รู้เรื่องเลย
ไปไปขายที่ไหนไม่รู้ปลูกปุ๊บแล้วจะทำยังไง
ปลูกให้สำเร็จนะมิ้นคุณสามารถได้
กิโลกรัมละหกหมื่นหกห้าหมื่นถ้าสมมุติคุณปลูกผิดนิดเดียว
จะเหลือต้นละสองร้อย อ้าว ช็อกเหมือนกันเนาะ
ถ้าปลูกผิดชีวิตเปลี่ยนถ้าไปลงทุนปุ๊บชีวิตเปลี่ยน
ยาเสพติดวันนี้นายกรัฐมนตรีก็เปิดเผยช่วงหนึ่งของระหว่างการเยี่ยมชมสมุนไพรอินทรีย์ปลอดสาร
ในการลงพื้นที่ตรวจราชการที่สกลนครสกลนครนี่ถือเป็นแหล่งกัญชานะฮะ
เขาจะทำสกลนครถือว่าเป็นรุ่มแม่น้ำศรีสงครามอืมรุ่มแม่น้ำศรีสงครามเนี่ย
ถ้าสมมุติจะเอาแบบตามเดิมเนี่ยเขาเชื่อว่า
ดินบริเวณนี้เหมาะกับการปลูกกัญชาที่สุด
สกลนครหนองคายบึงกาลนครพนม

แล้วก็ขอให้เจ้าหน้าที่เนี่ยพูดถึงหลักการในการใช้เนี่ย
มันมีมาตรฐานอย่างไรมีการตรวจสอบหรือเปล่าดีหรือเปล่าดีตรงไหน
ถ้าเราบอกว่าดีอย่างเดียวแล้วมันมีอะไรขึ้นมาเนี่ย
เช่นคนเราอย่างคุณหนุ่มเนี่ยเป็นคนที่แพ้กัญชาถูกต้องไหม

คุณหนุ่มเอ๋ยอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนที่คนที่แพ้กัญชาเนี่ยคนที่มีอาการแพ้มันก็คือแพ้นะ
คนที่ไม่เคยลองใช้มันก็เป็นอันตรายเหมือนกันนะ
ต้องเตือนเขาด้วยนายกบอกต้องมีทั้งคุณและโทษ
เราไม่อยากให้เริ่มไปแล้วมันเสียหาย
ถ้าไม่ควบคุมเนี่ยมันไปกันใหญ่นะ
ให้ไปดูเกษตรกรส่วนหนึ่งสร้างการจริงฮะนายก

ส่วนที่หลายฝ่ายเห็นเป็นห่วงเรื่องกัญชากันนั้นตนได้เร่งรัดไปแล้ว
เมื่อเช้าได้พูดคุยกับคุณอนุทิน จะให้คณะกรรมการไปดูรายละเอียดอีกทีว่าจะออกอะไรบ้าง
ส่วนร่างพรบกัญชากัญชงณวันนี้ยังไม่ผ่านการพิจารณานะฮะ

เพราะว่ามันก็ต้องดูกันต่อไปเช่นอะ การสูบกัญชาเมาไหมเมา
เอากัญชามาต้มน้ำเมาไหมหรือแม้กระทั่งคุณเอากัญชาไปผัด
วันนี้คือสิ่งหนึ่งที่ต้องอธิบายประชาชนเข้าใจ

มันยังไม่พิจารณาเพราะมีการมาตรฐานควบคุม
จากหลายร้านเนี่ยเริ่มเอากัญชาไปใส่เข้าไป

ถ้าจะเอาไปบริโภคต้องติดประกาศหน้าร้านไว้ว่า

ต้องอยู่ในกรอบว่าผสมได้กี่เปอร์เซ็นต์
แล้วก็ที่มีการพูดถึงผู้เสียชีวิตหลังกัญชาปลด

แต่ความจริงเขาก็ไม่สับสนุนให้เสพมาตั้งนานแล้วหรือเปล่า ใช่ค่ะ

แต่ว่าตามร้านอาหารตามอะไรอย่างนี้ก็ต้องระวัง
อาจจะต้องมีการติดป้ายว่าร้านนี้เนี่ยมีส่วนผสมของกัญชา
เพราะบางทีลูกเด็กเล็กแดงไปกินอย่างนี้
หรือเด็กอายุแบบน้อยไปกินเนี่ยบางทีมันมีผล

คือบางร้านอาจจะมองว่าการใส่กัญชาไปยิ่งทำให้รสชาติของอาหารมันอร่อยขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
คือผมไม่รู้ว่ามันจะยังไงอะแต่ว่า สุดท้ายแล้ว บางคนแพ้คือแพ้เลย แล้วก็อย่างอย่างอย่างเด็กๆเนี่ยอันตรายเพราะบางทีแบบสมมติเด็กห้าขวบอะไรเงี้ยไปนั่งบางคนแพ้มันแพ้ อืม

ก็คือเป็นผออยู่ที่โรงพยาบาลจุฬาใช่ไหมคะ
เขาก็บอกเหมือนกันว่าที่ทางแพทย์ที่เขากังวลกัน

หนึ่งคือกัญชามันมีผลกับพัฒนาการ ทางสมองของเด็กด้วย ทางสมอง
หนึ่งแล้วเขาก็พูดเลยไอ้เรื่องค่าร้านอาหารหรือว่าร้านเครื่องดื่มอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าจะมีส่วนผสมของกัญชาต้องติดป้ายแจ้งเตือนอันนี้คือสิ่งที่คุณหมอ

จี เหมือนกับหมิ่นประมาทกติกแล้วก็ทางแซนนะครับคือวันนี้เนี่ยนะฮะทางฝั่งคุณจินจรินธรรมวัฒนะ สามีของคุณหนิงปณิตาเนี่ยพร้อมด้วยกับทนายตั้มทนาย
สิทธาเนี่ยนะครับเดินทางไปรับทราบข้อกล่าวหาหลัง
ที่ทางกระติกเนี่ยเขาไปแจ้งความกับทางพนักงานสอบสวนสอนอมินบุรี
ให้ดำเนินคดีกับจินในฐานความผิดหมินประมาทด้วยการโฆษณา
ทางจินเองเนี่ยตัดผมมาใหม่นะฮะนี่ครับตัดผมสั้นเลยเห็นไหม
บอกว่าตนเองเนี่ยไม่ได้มีความกังวลใจเกี่ยวคดีนี้
และทุกอย่างที่ทนายตั้ม ดูแลก็สบายใจดี
ถ้าอีกฝ่ายต้องการเจรจากลายเกลี่ย ก็มาคุยกันดีกว่ากับทางทนายตั้มก็ได้
แล้วฝ่ายตนเองจะไม่เสนอตัวขอไกล่เกลี่ยก่อนนะฮะ
ส่วนที่โพสต์แสดงความคิดเห็นยืนยันว่าไม่ได้คิดอะไร
แค่โพสต์ตามคำเชิญชวนของอีกฝ่ายหนึ่งเท่านั้น
แล้วที่เห็นพี่หนุ่มอยากรู้แล้วที่พี่หนุ่มไปคุยกับแฟนคุณแตงโมอะคุยอะไรกันอะ
ประมาณสามสามสาม อี พี สามสาม part ถูกไหมฮะ
เหมือนเป็นคลิปคลิปเสียงที่ไปว่ากระติกอะเหรอ
ใช่หนึ่งว่ากระติกสองด่าเรื่องของกระบวนการอะไรอย่างเงี้ยต่างนานาเนี่ย

คือจริงพี่คุยกับทางเบิร์ตมาตั้งแต่วันแรกแล้ว

คือพอดีตอนแรกก็คือไม่ได้อยากจะออกมาพูดไง
เพราะว่าพี่ก็ไม่รู้ว่ามันอะไรยังไงพอดี
เป็นข่าวออกมาคือจริงจริงแล้วเนี่ยเหตุการณ์ที่เบิร์ตเล่าให้ฟังอะนะ

คือเขาบอกเขาไม่รู้เรื่องแล้วก่อนหน้านั้นเขาไม่เคยเสพข่าวเลย
เขาไม่รู้ว่าบางแจ๊กนี่มีการเอาโทรศัพท์แตงโมไปแม่เอาโทรศัพท์ให้
คือเขาไม่ดูเขาไม่เสพข่าวเขาไม่เขาไม่ดูอะไรเลยเขาบอกเขาไม่ดูอะไรเลย
ในช่วงนั้นนะที่เรารู้กันอยู่สักวันสองวันนั้นน่ะ
แต่บอกเขาไม่รู้เรื่องเสร็จปุ๊บเนี่ยมันมีไลน์ของแตงโมคือแฟนเขาเนี่ย
โทรศัพท์ไปหาเขา เขาก็เลยงงว่าเฮ้ยทำไมแตงโมถึงโทรไปหาเขาวะ
เพราะมันมีไลน์ของแตงโมโทรเข้าไปเขาก็เลยรับ
พอรับเสร็จก็ถามว่าคุณเอาไลน์ของแฟนผมมาได้ยังไง
ปรากฏว่าทางปลายสายก็เป็นชายคนหนึ่งพูดมาบอกว่าคุณไม่ต้องรู้หรอก
เออทางฝั่งของของอ่าเบิร์ตเขาก็ถามว่าคุณเป็นใคร ค่ะ
ทางฝั่งปลายสายก็บอกไม่ต้องรู้หรอกผมเป็นใครเออผมแค่อยากจะโทรมาคุยถึงเรื่องราวของแตงโมว่าเนี่ย
เขาเป็นอย่างงี้อย่างงี้นะเขาอย่างงี้เสร็จปุ๊บเบิร์ตเขาก็รู้สึกว่า
มันเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้นเนี่ย ปลายสายเขาก็เปิดคลิปขึ้นมาให้ดู
เปิดคลิปขึ้นมาให้ดูก็เป็นคลิปคลิปหนึ่ง
บอกเนี่ยเขาถามว่าคุณเคยเห็นคลิปนี้ไหมเนี่ยคุณรู้ไหมเนี่ยว่ามันมีเหตุการณ์แบบนี้
ทีนี้ เบิร์ตก็บอกว่า

ก็รู้สิครับว่าผมเคยถ่ายเอง

มีหลักฐานยืนยันเรื่องการรับงานอะไรคืออันนี้

ผมใช้คำว่าน่าจะเป็นอันนี้ดีกว่า
ผมไม่อยากลงดีเทลว่าใช่หรือไม่ใช่
น่าจะเป็นอันนี้หรือเปล่าอันนี้ตอบไม่ได้

แต่ไอ้นั้นน่ะที่คนไปพูดว่าเป็นในโรงแรมมันไม่ใช่
แต่มันเหมือนแต่จริงนั้นน่ะคือที่บ้าน
แต่มันอยู่ในห้องแล้วผมก็ถ่ายกับแตงโมเพราะว่ามันเหมือนกับ

ชีวิตส่วนตัวของเขาก็เป็นแฟนกันอะไรอย่างเงี้ย
เขารู้สึกว่าเขาอยากได้โทรศัพท์คืน

คือมีคลิปเปิดมาเนี่ยอืม แต่เห็นบางแจ๊กก็บอกว่าจะส่งโทรศัพท์

ไม่หรอกส่งคืนไม่คืนก็เอาข้อมูลไปหมดแล้วไหมเธอ
แต่วันนี้คืออัจฉริยะก็ด่าบังแจ๊กเสียคนอะวันนี้
แตกหักจริงด้วยพี่น้องคง แต่เขาไม่ แต่เขา แต่เขาไม่ไม่ยุ่งกันตั้งแต่ตอนที่สัมภาษณ์ตั้งแต่ครั้งแรกนะที่มันผิดตั้งแต่เอาไปให้เขาแล้วมั้ง
ที่มีข่าวว่าบางแจ๊กจะเข้ามาน่ะที่
ยังงงว่าจะมาทำงานร่วมกันได้ยังไงเนาะ

สรุปเป็นคลิปที่คุณเบิร์ตถ่ายเองเนาะ อ่า

แอบช็อกช็อกนิดนึงเหมือนกันเพราะว่ามันก็จะมีคือจริงเป็นการประกาศ
แล้วก็เหมือนกับว่าทางวงเนี่ยเขามีการออกมาประกาศทำนองว่า
ตอนนี้เมมเบอร์ในวงทั้งเจ็ดคนเนี่ยจะไปโฟกัสเรื่องของงานเดี่ยวของแต่ละคนมากขึ้น
งานที่เป็นวงอาจจะน้อยลงหลายคนก็เลยตกออกตกใจ
จะแบบยุบวงวงแตกเหรอหรืออะไรยังไงก็เลยต้องมีการออกมาชี้แจงย้ำใหม่อีกครั้งนะคะ
เมมเบอร์เนี่ยก็จะเดินหน้าทำงานโซโล่ของตัวเองด้วยโฟกัสงานโซโล่มากขึ้น
ในขณะที่งานวงก็จะยังมีอยู่เหมือนกันนะคะ
ก็เลยทำให้ตอนแรกทุกคนนึกว่าแบบเอ๊ะหรือจะเป็นการพักวง
ก็คือสรุปว่าไม่ได้พัก
แต่ทั้งเจ็ดคนจะออกไปทำโซโลมากขึ้นโฟกัสมากขึ้นไปใช้ชีวิตมากขึ้น
แล้วก็เดี๋ยวก็จะมีการกลับมารวมตัวกันในการทำงานวงด้วยเหมือนกัน

ไม่แต่หลายคนก็คือเออใช่ไหมไม่เพราะว่าเขาร้องไห้กันแบบ
เขาร้องไห้ทุกคน feel เหมือนแบบว่าจากนี้ไปจะไม่ได้มานานๆครั้งถึงจะได้มารวมรวมตัวกันอย่างนี้อีกนะอุ้ยคน

แค่ไปโซโลแบบทำงานโฟกัสงานเดี่ยวมากขึ้น
แล้วเดี๋ยวเขาก็กลับมาทำงานวงด้วยเหมือนเดิมนะคะ

ริง เธอกำลังพูดถึงไอ้

ไอ อี Internet Explorer ทันไหม ทันไหม ใช่

เนี่ยแต่ว่าคือพี่โตมากับเนี่ยเลย

ไม่เพราะตอนนั้น คือตอนที่คอมพิวเตอร์ ยี่สิบหกปี ยี่สิบหกปี

ถูกไหมคะใช่ไหมใช่ไหมเออ

เมื่อก่อนมันจะเป็นกล่องนะแล้วก็เปิดแล้วพอ

โมเดม โมเดมโมเดมโมเดม

หนูกับแคมฟ็อกก็ต้องทานอยู่แล้ว ฉันไม่เล่นอ๋อฉันตีไงเธอ

พรุ่งนี้ขอให้ถูกลอตเตอรี่

โอเคพรุ่งนี้รอรับเศรษฐีใหม่ ถ้าไม่ออกอย่าว่ากันนะไปแล้วสวัสดีครับ ค่ะ สวัสดีค่ะ ข่าวใส่ไข่ สด